บ้านซัดกันอีกแล้วครับกลางหมู่บ้านไม่พอใจค่ะ

แต่ป้ายชื่อสีแดงและนุ่งกางเกงสีแดงด้วย เฮ้ยนี่มันศึกบางระจันปะเนี่ย คือ ครับ โอ้ย โอ้

ผู้ชมฮะแล้วเหวี่ยงกันสุดแขนเลยดูดิ
ฝั่งนี้พลาดท่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยห้อยแล้ว
โอ้เรียบร้อยโอ้โหคุณผู้ชมฮะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถนนกลางหมู่บ้านหมู่แปด
ตะบนนาท่อมอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงครับ

ถือมีดพระด้ามยาวครับ

หลังเกิดเหตุผู้ได้รับบาดเจ็บก็คือนายพิจิตร ณ พัทลุงหรือว่าโต้ง
อายุห้าสิบห้าปีกู้ภัยเนี่ยพาส่งโรงพยาบาลพัทธลุงครับ
มีแผลชะกันที่ท้ายทอยหนึ่งแผลศีรษะหนึ่งแผล
คิ้วข้างขวาหนึ่งแผลยาวแผลละสิบเซน
ต่อมาตำรวจสภโคกชะงายนะครับเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบผู้ชายสวมกางเกงสีแดงคู่กรณีใช่ไหม
ก็คือนายพิเชษจิตพิทักษ์หรือว่าเขียวนะ
ชื่อเขียวนุ่งเกงแดงนี่อายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นเพื่อนบ้านกัน
รอมอบตัวอยู่ที่บ้านนั่นแหละห่างจากจุดเกิดเหตุไปร้อยเมตร
แล้วก็มีมีดพระยาวสองเล่มนะฮะ
เขียวอ้างว่าก่อนเกิดเหตุไอ้โต้งเนี่ยโต้งอะคนเจ็บอะเข้าไปที่บ้าน
แล้วใช้ไม้หน้าสามทุบฝาบ้าน พอชะโงกหน้าดูนะครับ
หน้าต่างก็เห็นในโต้งเนี่ยกำลังหยิบค้อนปอนนะครับ
หยิบค้อนปอนของที่บ้านไปก็บอกเฮ้ยวางลงวางลง
แต่โต้งไม่ฟังครับแล้วก็เดินกลับบ้านไป
หลังจากนั้นในโต้งผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
เดินถือมีดพระไปครับคุณผู้ชมครับไปที่บ้าน
ก็เลยเอาไม้คว่างใส่แล้ววิ่งเข้าไปเอามีดพระในบ้านออกมา
แล้วก็เกิดเหตุฟันกันแบบนี้แหละครับ
เขาบอกว่าครอบครัวของเขาเนี่ยกับในโต้งไม่ถูกกันนะครับ
ไม่ถูกกันเพราะว่าลูกชายของในโต้อายุยี่สิบสองปี
ผมไม่ได้ว่านะ ผมไม่ได้ว่านะนี่เขียวเขาอ้างนะ
เขาบอกเนี่ยลูกอะมีนิสัยลักเล็กขโมยน้องขโมยน้อย
คาดว่าในโต้งเนี่ยไม่พอใจที่ในเขียวเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปพูด
ในหมู่บ้านไงนะครับก็เลยมาหาเรื่อง
ตำรวจนำตัวในเขียวผู้ก่อเหตุไปชี้จุดเกิดเหตุนะครับ
อ้างว่าไม่ได้เอามีดพระฟันในเขียวนะ
ทำให้ลูกชายของในโต้งเนี่ยนะครับที่ยืนอยู่ในที่เกิดเหตุไม่พอใจครับ
ไม้หน้าสามปรีจะเข้าไปทำร้ายในเขียวครับ
ตำรวจห้ามทับไว้ทันคุณผู้ชม
จากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่นำตัวในเขียวผู้ก่อเหตุไปสพโคกชะงาย
ดำเนินคดีต่อไปสิครับข้อหาทำร้ายแล้วอุ้ย

พอเห็นคนฟันกันแบบนี้มันน่ากลัวเนอะ